สำหรับโครงการในการจัดแสดงไฟของกรุงเทพมหานคร
มูลค่ากว่า สามสิบเก้า ล้านบาทที่กำลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ในวันนี้รองผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ได้มีการแถลงการใช้งบประมาณในโครงการดังกล่าว
โดยได้ยืนยันว่างบประมาณที่ใช้ไปนั้นเป็นงบประมาณจากส่วนกลาง
ไม่ใช่งบฉุกเฉินนะครับแล้วก็พร้อมให้ทุกฝ่ายเข้ามาตรวจสอบได้ครับ
นายอมรกิจเฉวงกุลรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ
เปิดเผยว่าการจัดงานกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขที่ลานคนเมือง

เพราะว่าประชาชนจะได้เห็นความสวยงามของแสงไฟ
บอกเล่าสถานที่สำคัญของไทย

พร้อมยืนยันนะครับว่ากรุงเทพมหานคร

ใช้งบประมาณจากส่วนกลางไม่ใช่งบฉุกเฉิน
แล้วก็พร้อมให้ทุกฝ่ายเข้าตรวจสอบ
ของการจัดสรรงบประมาณเพื่อใช้ในกิจการนี้เราไม่ได้ใช้งบในส่วนของงบฉุกเฉินใดๆทั้งสิ้นนะครับเราใช้จากงบกลางงบส่วนกลาง
เป็นประจำทุกปีโดยงบส่วนกลางนี้จะเป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพ
คอในการอนุมัติ หลักการอนุมัตินั่นก็หลักการอนุมัติอยู่ในบนสี่เหตุนะครับหนึ่งก็คือเป็นเรื่องเล็ก
สองก็คือเป็นเรื่องที่ต้องจ่ายตามอำนาจศาลสามก็คือเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับสี่ก็คือเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งทั้งทั้งสี่หัวข้อนี้

เป็นวงเงินประมาณสามร้อยล้านบาท

ตั้งข้อสังเกตถึงการใช้งบประมาณว่าผิดวัตถุประสงค์หรือไม่
เนื่องจากว่าโครงการลักษณะเช่นนี้สามารถที่จะวางแผนโครงการได้ล่วงหน้า
และใช้งบประมาณปกติได้นะครับ
อีกทั้งยังเห็นว่าการติดไฟในพื้นที่ดังกล่าว
อาจจะไม่ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเท่าที่ควร
ขณะที่เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา

ก็ได้ไปเป็นประธานเปิดงานกรุงเทพแสงสีแห่งความสุข
ณลานคนเมืองโดยเริ่มเปิดอุโมงประดับไฟฟ้า
ให้ประชาชนได้ชมตั้งแต่เวลา สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นาฬิกาในวันนี้
ส่วนพรุ่งนี้จะสามารถชมได้ตลอดทั้งคืน
และจะจัดให้ชมได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
คุณผู้ชมก็สามารถฟังคลิปเสียงการชี้แจงแบบเต็ม
ของรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้ในแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ